เตือนภัยกันหน่อยค่ะโดยเฉพาะตามต่างจังหวัด
คือจะมีคนมาหลอกมิจฉาชีพคราวนี้มาหลอกนะ
จะเอาขนมมาลงให้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะแถมชั้นวางให้ด้วย
แต่ท้ายที่สุดขนมมันก็เป็นขนมเก่าหมดอายุแล้วค่ะคุณผู้ชม

ดูสิผู้ก่อเหตุมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอศรีมโหสถที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คือเขาขับรถสีแดงมามากันสองคนสามีภรรยานี่แหละ
แล้วก็ทำทีเหมือนกับมาชวนคุยจะเอาขนมมาลง
เดี๋ยวจะเอาร้านเนี่ยจะเอาชั้นวางของเนี่ยมาให้ร้านแถวนี้ด้วย
ทีนี้นักข่าวของเรานะไปที่บ้านของคุณสุรีรัตน์เลย
ไปคุยหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณสุรีรัฐติดต่อกับป้าสาย
ป้าสายสุรคนอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ซึ่งคือที่หน้าบ้านของป้าเนี่ยเขามีการต่อเติมออกมาเป็นร้านค้า
แล้วก็เอาสามีเนี่ยมาอยู่ด้วยเอาสามีมาจากสุรินทร์เลยนะ
ป้าสายก็เล่าให้ฟังว่ามีสองสามีภรรยา
แต่งตัวเหมือนกับแต่งตัวธรรมดาบ้าน
ขับกระบะแดงมาเลยแล้วเข้ามาเนี่ยทำทีจะขอซื้อเหล้า
จะขอซื้อเบียร์แล้วก็คุยกับป้าสายเหมือนกับเนี่ยจะลงขนม
ตอนนั้นน่ะป้าสายอยู่คนเดียวด้วย
แล้วสองสามีภรรยาเนี่ยนะคุณพูดเหมือนกับแบบหวานล้อมอะ
เหมือนชวนคุยแหละบอกป้าโอ้ขนมร้านป้าก็มีนะ
แต่มันขาดอะไรหรือเปล่าเนี่ยป้ามาสั่งกับหนูสิ
ใช่ เออแล้วก็พูดไปด้วยไงว่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวหนูจัดการให้เลย
เดี๋ยวมีแถมชั้นวางของให้ด้วยนะถ้าเกิดว่าป้าไปซื้อเองเนี่ย
ราคามันแพงทีนี้ป้าสายก็เลยตัดสินใจ
อะได้ขนมด้วยแถมชั้นวางอีกจ่ายตังค์ไปเลยค่ะพันห้า
ทีนี้พอได้ขนมมาเอ๊ะขนมมันดูเก่าอะ
ทีนี้สองสามีภรรยาที่เขาเป็นมิจฉาชีพเขาบอกว่าเอางี้ป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชั้นวางของมาให้แทน
ยังไงก็คุ้มหลังจากนั้นนะไปที่รถแล้วขับรถออกไปเลยค่ะ
สุดท้ายนี่คือขนมเก่าขนมหมดอายุ
แล้วถามว่าอ้าวไหนบอกไปที่รถจะไปเอาชั้นมาให้
ไม่มีค่ะไปแล้วได้ตังค์ไปพันห้าด้วย

นี่ตอนที่นักข่าวถามป้าสายเนี่ย
ป้าก็สายหัวแล้วป้าก็หัวเราะแหละบอก
ป้าเนี่ยโมโหตัวเองนะเสียท่าเสียรู้
แล้วเนี่ยรู้ไหมกว่าป้าจะได้กำไรสักสองร้อยสามร้อยเนี่ยนะ
โอ้ยมันก็ยากยากแล้วต้องเอาเงินตรงนี้ไปเลี้ยงดูสามี
ที่บอกว่าเอาสามีมาจากสุรินทร์มาอยู่ด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
ประสบอุบัติเหตุค่ะกลายเป็นผู้พิการเดินไม่ได้
คือป้าสายต้องดูแลตลอดเลยนะ
เช็ดเนื้อเช็ดตัวหาข้าวหาปลาให้กิน

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยป้าก็เลยไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า

ก็เลยรู้ว่าโอ้เนี่ยเอาจริงนะ
ที่ร้านก็โดนหลอกเหมือนกันแบบเดียวกันเลย
แต่ฝั่งที่ร้านนั้นเขาไม่ได้จ่ายตังค์
ก็เนี่ยมีแต่ป้าสายที่เสียรู้จ่ายตังค์ไป
พันห้าร้อย เอามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแบบนี้แล้ว
อยากให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวให้ได้เร็วด้วยนะคะ ครับ